ภาคเหนือนะฮะต้องระวังกันหน่อย
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปเมื่อเบรกที่แล้วว่า
ตอนนี้สภาพอากาศในเมืองไทยของเราค่อนข้างที่จะแปรปวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าเมืองไทยของเรากำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ถ้าหากไม่มีข้อผิดพลาดวันนี้น่าจะเป็นวันเริ่มต้นของฤดูฝน
แต่ยังไงก็ต้องรอให้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอีกทีหนึ่งมาเจอฝนพร้อมกับเปิดเทอมแบบนี้
หลายคนวางแผนกันหนักหน่อยแล้วกันนะครับ
ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยครับเดี๋ยวไปที่สหรัฐอเมริกากันก่อน
นั่นเขาก็เจอความแปรปวนสภาพอากาศค่อนข้างหนักเช่นเดียวกัน
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบด้วยนะครับ
ที่เมืองบาตันรุดครับรัฐลุยเซน่านี่แหละครับ

เป็นภาพขณะที่พายุธนโดครับกำลังเคลื่อนตัวเข้าถล่มในพื้นที่ดังกล่าว
นะครับ แล้วอะไรไฟ อ๋อมีฟ้าแลบด้วยอะแรงมาก นี่
ที่เห็นเป็นลักษณะของซุปเปอร์เซลล์
ก็คือลักษณะของพายุธนโดพายุลูกเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
เคลื่อนที่ผ่ากลางเมืองบาตันรุดนะครับในรัฐลุยเซนาสหรัฐอเมริกา
เขาบอกว่าความแรงของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับมี
หรือว่าความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่

ถ่ายเห็นวัตถุบางอย่างปลิวไปติดกับเสาไฟฟ้า
จนเกิดเป็นประกายไฟอย่างที่เห็นแบบนี้
นี่คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ ต่างขับรถด้วยความหวาดกลัวนะครับกับภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้
รายงานระบุว่าธอนาโดลูกนี้ก็ทำให้รถยนต์หลายคัน
ถูกพัดกระเด็นเสาไฟฟ้าแล้วก็ต้นไม้ล้มกระจาย

เพราะว่ามันเริ่มก่อตัวแล้วกำลังจะลงพื้น

นะฮะเขาบอกว่าจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ตอนนี้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้กว่า เก้าพัน หลังคาเรือน
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาช่วงนี้

อยู่ในช่วงที่มีความแปรปวนสภาพอากาศเช่นเดียวกัน
ดังนั้นตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ติดตามข่าวสารภัยพิบัติในพื้นที่ด้วยนะครับ

มาดูกันที่เมืองไทยของเรา กันบ้าง นะครับกลับบ้านเรา
ในเมืองไทยของเราอย่างที่ได้บอกไปว่า
ตอนนี้ถ้าหากเราดูจากปัจจัยต่างแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้
เราจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ปัจจัยที่ทำให้เราก้าวเข้าสู่ฤดูฝน
แล้วก็ทำให้ฝนตกหนักตกเยอะในช่วงนี้มีอะไรกันบ้าง

เริ่มต้นในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยกันก่อนนะครับ

ตอนนี้มี สอง ปัจจัยหลักด้วยกัน

ผ่านบริเวณทางทิศตะวันตกหรือว่าทะเลอันดามันนะครับตอนล่าง
ตอนนี้ค่อยเคลื่อนตัวไปเรื่อยนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปครับตั้งแต่วันที่สิบหกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเก้า
การว่าจะเคลื่อนไปอยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เฉพาะฝั่งตะวันตกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ก็คือกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้

ถ้าหากมีกำลังแรงแล้วก็พัดแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ทางกรมบุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศให้
เมืองไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ

ก็คงต้องจับตาดูวันถึงสองวันนะครับ

เราก็จะได้ยินประกาศเข้าสู่ฤดูฝนพร้อมกัน
นี่คือสถานการณ์ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้นั้นฝั่งอันดามันหลังจากนี้
ฝนจะเพิ่มมากขึ้นคลื่นก็จะสูงขึ้นด้วย

จากมีห่อมฝนที่จะเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมแล้ว
ยังมีหนึ่งปัจจัยก็คือเป็นเรื่องของ มวลอากาศเย็นนะครับ
ที่มีการคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ทางแถวอีสาน
แถวภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ

ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
อย่างที่ได้บอกไปลูกเห็บอาจจะมีโอกาสได้เจอในหลายพื้นที่นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวบริเวณที่เจอลูกเห็บบ่อย
อย่างเช่นจังหวัดเลยน้องคายอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สภาพอากาศในแต่ละภาคของเมืองไหนของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
มาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเมืองไทยกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
โอกาสการเกิดฝนยังมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงรายลำพูนลำปาง
สุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็ตากครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียต
อีสานครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่นั้นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี
นครพนมมุกดาหารขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาสุริน
บุรีลำศรีสะเกดอุบลราชธานีนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคกลางโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ

ราชบุรีต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียต

อยู่ที่๑๖๐ของพื้นที่เช่นเดียวกัน

สะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียต
คลื่นบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝั่งอ่าวไทยครับโอกาสการเกิดฝนฟ้ากระนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียตครับสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ฝั่งอันดามันต้องเน้นย้ำนะครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
โดยเฉพาะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาครับสูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
คลื่นนั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
จากการตรวจสอบครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดสัปดาห์
มีโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยนะครับฝนนั้นมีโอกาสตกในช่วงสายๆวันนี้กับอีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงตั้งแต่ประมาณสามทุ่มเป็นต้นไป
ก็ต้องติดตามสภาพอากาศแล้วก็ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ

เดี๋ยวลากันไปพร้อมกับอุณหภูมิสภาพอากาศ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ.
โปรดติดตามตอนต่อไป